คุณผู้ชมครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ทุเรียนนะครับไม่ว่าทุเรียนจะอยู่ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนนะครับ
เมื่อหาที่เปิดเปิดไม่ได้ต้องแก้ไขหาเรื่องให้เปิดให้ได้

หิวครับหิวอยากกินทุเรียนจังเลย
แหมเอาทุเรียนมาแล้วแต่ลืมเอาที่เปิดมาครับ
มีปัญหาเรื่องการปอกทุเรียนใช่ไหมครับ

เรามีตัวช่วยครับการแกะทุเรียนจะไม่ยากอีกต่อไป
นี่คือเครื่องแกะทุเรียนรุ่นโกเบลโก รุ่นมาร์คแปด
ราคาเพียงสี่ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โห เอาเอาเอาเอาค่อยๆแทงค่อยๆแกะ คิดได้อย่างไรนี่
แม่งานนี้กินทุเรียนอร่อยไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ห้องห้องกระโดดกระโดดกระโดด
สนใจเขาหน่อยสิตัวเองคุณเหมียวที่รัก
อยู่ข้างในสบายดีหรือเปล่า
เมียวเมียวไม่รู้ไม่เห็น
สนใจเขาบ้างสนใจหน่อยเถอะ
ปัญหาของคนที่ไม่อาบน้ำจะหมดไป
เพราะนี่ครับไฟแสงสีที่ฝักบัว
จะเอาสีไหนก็บอกมาเลย
จะเต้นออกกำลังกายไปด้วยอาบน้ำไปด้วย

แต่ก่อนหน้าให้ช่วยดูภาษา
ย

ชำระร่างกายให้เต็มที่ไปเลย
งานนี้อาบเพลินล่ะครับ
สนุกสนานล่ะครับขบวนพาเรทแบบนี้

เป็นขบวนที่บอกว่าเป็นทีมเวิร์คกลมเกลียวสามัคคีเป็นอย่างมาก

สนุกสนานทั้งกองใหญ่กองแต๊ก
เครื่องเสียงเครื่องสีตีเป่า
มันล่ะครับ

ถึงขั้นสูงสุดลมปานกล้าแก่ง
ประลองฝีมือมากับผู้กล้าทั่วสารทิศมาแล้วครับ
วันนี้เลยคิดอยากลองกับผู้กล้า
ผู้มีกลยุทธ์สูงส่งท่านนี้
ฝ่ามือชนกันประสานประสานเกาะต่อต่อโอเคสวยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ทำไมแรงจังเลย นั่นนั่น
นั่นมันคุ้นๆว่าเท้าใครกันแน่
ขอดูหน่อยเถอะว่าเท้าใคร
เมียนั่นเองครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ